ซึ่งจะมาเจาะลึกถึงปมความขัดแย้งภายในสอนอทุ่งสองห้อง
ว่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความเครียดในการทำงาน
จนทำให้ร้อยตำรวจเอกทวีหมื่นรักพนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้องฆ่าตัวตายจริงหรือไม่หรือสาเหตุการฆ่าตัวตายเป็นเพียงเรื่องของความขัด
แย้งภายในครอบครัวเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัว
ตามที่ผู้กำกับสนทุ่งสองห้องได้ออกมาแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้
คุยกันในเรื่องนี้กับคุณศิระนะคะสวัสดีค่ะ

คุณศิระออกตัวชัดเจนเลยในเรื่องนี้
ทำไมถึงคิดว่าร้อยตำรวจเอกทวียิงตัวตายเนื่องจากความเครียดจากการทำงานคะ
ก็อย่างน้อยสุดเนี่ย พยานแวดล้อมเนี่ยพยานบุคคลนะครับ
คุณแม่ของผู้ผู้ตายภรรยาผู้ตายและเพื่อน ของผู้ตาย
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทุกวันว่าเครียดจากเรื่องคดีรถสองร้อยสี่คัน
เป็นสาเหตุที่ต้องยิงตัวตายครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชากดดัน ค่ะ อืม
ค่ะเห็นว่ามีคนสนิทของร้อยตำรวจเอกทวี

ครับก่อนที่จะยิงตัวตายเนี่ยก็ได้โทรไปสั่งลา
ว่าตายเพราะอะไรจะฆ่าตัวตายเพราะอะไรนะครับ
ตามที่เห็นในคลิปนะฮะ ว่าแล้วก็เมื่อวานก็มาแสดงตัว ค่ะ
ชัดเจนว่าตายเพราะว่ามีความกดดันเกี่ยวกับคดีนี้
ซึ่งเพื่อนผู้ตายบอกว่าโดนบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ มีคลิปเสียงด้วยที่ยังไม่ได้เปิดเผย

ครับ มีการติดต่อมา ตอนเที่ยงว่า กลัว

ถ้าผู้กำกับยังอยู่ใน หน้าที่หัวหน้าสถานีสนทั้งสองห้องเนี่ย
เขาไม่กล้าครับเพราะว่าเขายังเป็น ตำรวจอยู่นะครับ
ถ้าสมมุติทางที่ดีเนี่ย ช่วย โยกย้ายไปช่วยราชการก่อน
ถามว่าไปช่วยราชการที่อื่นเนี่ยเงินเดือนก็เท่าเดิม
ตำแหน่ง ก็ตำแหน่งผู้กำกับ มันไม่เกิดความเสียหายอะไรเลยนะครับ ค่ะ
และที่บอกว่าให้ความเป็นธรรมผู้กำกับเนี่ย
และความเป็นธรรมอีกของผู้ตาย และผู้ใต้บัญชาที่ลงชื่อ ขับไล่
ผู้บัญชาชั้นสูงเนี่ยจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับ ผู้ตายเลยหรือ
ให้ความเป็นธรรมเฉพาะภูมิกับใช่ไหมนะครับ
ถ้าผู้กำกับอยู่เนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยก็ไม่ปรากฏ นะครับความอืม
ความเป็นธรรมเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรม

เจ้าของคลิปเสียงก็เลยไม่กล้าให้เปิดเผย
เพราะว่ากลัวผู้กำกับยังคงทำงานอยู่ในสอนอทุ่งสองห้อง

คุณศิราให้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
ว่าคลิปเสียงนี้เป็นคลิปเสียงในลักษณะไหนอย่างไร
ก็มีคำว่าถ้ามึงทำไม่ได้ก็ซะ
เป็นลักษณะของผู้บังคับบัญชาสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาในการทำงาน ครับ
เป็นเสียงกี่คนคะในคลิปนั้น
ก็ในห้องประชุมมันก็มีมีสี่
ห้าคน ครับทีมฮะ ฮะ ครับ อันนี้ เป็นทีมทำงานของคดี จำนำรถ สองร้อยสี่ คันเลย ใช่ไหมคะ ค่ะ
ที่ที่บอกว่าตั้งคณะทำงานสอบสวนในคดีนี้สิบคนนะฮะ

นะครับสี่คนเนี่ยสองร้อยสี่คันเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีสองร้อยสี่คดี

แค่นี้ก็บกพร่องต่อหน้าที่แล้วที่ไม่ดูแลลูกน้อง
ตอนนี้คลิปเสียงอยู่ที่คุณศิระแล้วไหมคะ?
ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ
คือชัดเจนนะว่า มีความกดดันชัดเจนนะครับ
จะฟ้องผมก็มาเดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์กัน
คือตอนนี้ก็ยังคงยืนยันว่าไม่เผยแพร่คลิปเสียงแน่นอน
กว่าผู้กำกับสนทุ่งสองห้องจะถูกย้ายออกไป
ครับคือตอนนี้ ยังมาพูดบอกว่าเป็นผู้ตาย
ภูมิกับเนี่ยผมว่าแย่มากคนคนนี้แย่มาก
ยังไปพูดกับว่าผู้ตายเนี่ยมีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัว
ผมว่านะทำไมเขาถึงไม่รับพวงหรีดก็ ก็พลประเภทนี้ อืม

คือเมื่อวานเนี่ยผู้ กำกับ สน ทุ่งสองห้องมาชี้แจง เขา ตายแล้วเขาตายแล้วยังยังให้ร้าย

เขามีปัญหาปัญหาครอบครัวเขาไม่มีเลยนะส่วนตัว
ครอบครัวน่ารักมากไม่เคยมีทะเลาะกัน
เพื่อนร่วมงานรักกันทุกคน นะฮะยิ้มแย้มแจ่มใส
เป็นคนที่โจ๊กในพนักงานสอบสวนด้วย

แล้วก็ผมว่ากรรมเวรกรรมคุ้มกับคนนี้นะ

นะคะเขาตายเขายังไปไปไปเปลี่ยนเบนเป็นประเด็นว่า
เขามีปัญหาเรื่องส่วนตัวจนฆ่าตัวตาย

ผมถือว่ากรรมเวรใช้ไม่รู้กี่ชาติ
แต่ก่อนหน้านี้ผู้กำกับสนทุ่งสองห้อง
แถลงน้ำตาคลอเลยนะคุณศิระนะ
แล้วเมื่อวานก็ออกมาชี้แจง สาม ประเด็นเรื่อง

ผมก็ทำตามกฎหมายทำตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่ง

กระดาษไม่มีทั้งโรงพักเนี่ยเขาเสนอ
สั่งซื้อไม่ยอมเซ็น

นี่คือเกิดความเสียหายกับราชการแล้วนะ

นะครับแล้วก็ผมขอให้มาชี้แจงในที่ประชุม

แล้วก็มติของคณะผมเนี่ยสิบเจ็ดเนี่ย

ชี้แจงมากับคณะผม

คณะเราเนี่ยจะไปพบผบตรกันอยู่แล้ว

การทำงานภายในสอนอทุ่งสองห้อง
บรรยากาศการทำงานเป็นยังไงคะ
ผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้กำกับคนนี้เนี่ย

ก่อนที่จะมีเรื่องร้อยตำรวจเอกทวียิงตัวตายนะ

บรรยากาศเราวันนี้ถ้าผู้ผู้บัญชานะ
ดูแลลูกน้องดูแลสถานีนะ
ป้ายชื่อของผู้บัญชา ยังเป็น
ผบตรยังเป็นท่านสมยศอยู่เลย นะครับอืม
แล้วก็ผู้ว่าการก็ยังเป็นคนเดิม
ผู้บังคับการเจริญก็ยังเป็นแค่รอง
ก็แต่งตั้งไปกี่เดือนแล้ว
แปลว่าบกพร่องไหม
สนใจกับลูกน้องไหมสนใจสถานีไหมนะครับ เนี่ยเอา

แล้วก็มันมีหลายเรื่อง ทุกสายงานครับ ค่ะ
เท่ากับว่าที่สนทุ่งสองห้องเนี่ยมีการเรียกว่าร้องเรียน
มีเรื่องราวยุ้มยิ้มแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้ว

ผมอยู่กับสอนอทั้งสองห้องมา
ผมเป็นคณะกรรมการหลายคณะแล้ว

ไม่ใช่ผู้กำกับเลือกนะครับ
จะมีลงคะแนนเหมือนเลือกสสเลยนะ
ยังมีลงคะแนนว่าให้มาลงคะแนนหยอดตู้เหมือนกัน
นับนับคะแนนนะครับ
มีการไว้วางใจถึงถึงได้เลือกผมมาเป็นประธานนะครับ

ไม่เคยเห็นหัวหน้าสถานี
สร้างความขัดแย้ง

มีคนลงชื่อขอไม่ทำงานร่วมกับผู้กำกับคนนี้

หลักฐานมันชัดเจน ว่ามันแย่ขนาดไหน อืม

อย่างภาพข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็มีประชาชนคนในพื้นที่
เอาดอกไม้เอาพวงมาลัยไปให้กำลังใจผู้กำกับก็เยอะ เออใน
ในที่ที่ให้กำลังใจเนี่ย
มันมีการไปชำระค่าแชร์

มีคนถ่ายรูปนักข่าวเนี่ยไปถ่ายรูปว่ามีการจ่ายเงิน
ไม่รู้เงินอะไร เงินค่าแชร์หรือเงิน ค่ะ
ยืมกันหรือให้อะไรกัน
ครับมีรูปอยู่ นะครับมีรูปอยู่อืม
ดูดิมีดอกมง ดอกไม้ ใช่ไหม ฮะ เนี่ยค่ะ มาให้กำลังใจ อืม มีพวงดอกไม้ ช่อดอกไม้ มา
ใช่แล้วมีมีรูปที่ว่ามีการจ่ายเงิน
ไม่รู้ค่าอะไรกันนะฮะมี รูปอยู่นะครับ ค่ะ อืม

ทำอะไรเขาก็รู้หมดเดี๋ยวนี้ ถ่าย ชัดเจนเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าจะมาเจาะลึกเรื่องของการทำคดียึดรถ สองร้อยสี่ คันเนี่ยนะคะ
กระบวนการหรือความขัดแย้งหรือความกดดันในการทำคดีนี้
ในพื้นที่สอนอทุ่งสองห้อง เป็นยังไงบ้างคะ? ครับ
คือเริ่มแรกเนี่ยผมถามว่ารถจอดตรงนั้นน่ะ
เป็นเวลานานแล้วรถผิด กฎหมาย ค่ะ อืม
ทำไมท้องที่สนสองห้องไม่รู้
เป็นที่เปิดเผยด้วย นะครับแต่ทำไมสนทุ่งสองห้องไม่ไปจับอืม
เห็นกับตา นะครับผมก็ยังสงสัยเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น
เชื่อมโยงกลับไปที่คลิปเสียงเพราะว่าตอนนี้คนอยากรู้คุณศิรักษ์
ต้องบอกตรงว่าคนอยากฟังว่าคลิปเสียงเนี่ยมีอะไรกันแน่
ในคลิปเสียงนอกจากเป็นเรื่องของการกดดันการทำงานแล้ว
มีเรื่องของผลประโยชน์การเรียกรับผลประโยชน์
พูดง่ายเรื่องของการทุจริตอะไรไหมคะ?
ตามคลิปนะยังเปิดเผยไม่ได้จริงครับขอผมขอร้อง
แล้วก็ อย่างที่ เพื่อนของ ผู้ตายเนี่ย ค่ะ
ก็ได้พูดแล้วเมื่อวานว่ากดดันเรื่องอะไร
ให้ทำ ถูกเป็นผิดอะไรเนี่ยหรือผิดเป็นถูกอย่างเนี้ย ในใน ค่ะ ค่ะ

แต่ก็ยืนยันว่าเป็นคลิปเสียงเกี่ยวกับการกดดันการทำงานเรื่องคดียึดรถ สองร้อยสี่ คันนี่แหละ ครับ
ชัดๆว่าไปพูดอะไรและ ลูกน้องไปยิงตัวตายอะ

ทีนี้อยากถามคุณศิระในเรื่องของทีมทำงาน
เมื่อสักครู่บอกว่าทีมเนี่ยทำงานกันจริงมีแค่สี่คนเท่านั้น
ทีนี้ได้พูดคุยกับทีมทำงานที่เหลือบ้างไหมคะ?
ก็คุยครับมันไม่ไหวอะเรื่องเรื่องการทำงานสองร้อยสี่คัน
ใช่ไหมฮะแล้วก็มันถ้าถ้าถ้ารู้ว่าการรับสำนวนแล้วเนี่ย
จะมีเวลาต้องต้องส่งฟ้องอะไรต่างๆนะฮะมันบังคับนะครับ
ถ้าทำไม่ได้ก็สำนวนค้างก็ผู้บัญชาก็จะกดดันอีก
ต้องต้องทำให้สำเร็จ เท่ากับว่าทางทีมเองก็ยอมรับว่าถูกกดดันมาจากผู้บังคับบัญชา
ค่ะ แบบนี้จะมีการเดินหน้าต่อยังไงคะ
หลังจากจะรวบรวมรายชื่อในการกดดันให้ผู้กำกับสนทุ่งสองห้อง
ถูกโยกย้ายไปที่อื่น ผมไม่อยากกดดันแล้ว
เพียงแต่ว่าขอให้ผู้บัญชาระดับสูงเนี่ยและให้ไปดูกฎระเบียบ ว่า
ผู้ใต้บัญชายิงตัวตายเนี่ยมันมีระเบียบอะไรบ้าง ค่ะ
ทำไมผู้กำกับที่อื่นต้องโดนย้าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทำไมผู้กำกับคนนี้ต้องกดดันขนาดนี้ยังไม่ย้ายมีอะไรมีแบ็คเดอผู้กำกับคนนี้ ผมอยากจะถาม นะเชิงลึกผมรู้ว่ามีแบ็ค นะฮะผมจะทุบแบ็คให้ได้ นะครับอืมอืมค่ะ อืม อืม
คือมัน เสียขวัญกำลังใจนะถ้ายังอยู่ตรงเนี้ย
ความจริงจะมีไหมปรากฏ ไหม ค่ะ
กับการให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิต นะครับ ค่ะ อืม
แล้วยังมาพูดว่า ไม่ใช่ปัญหาที่เขากดดัน

เขารู้อยู่กับหัวใจว่าเขาพูดอะไร
และเขาคงหลอนนอนไม่หลับหรอก

ที่เขาอยู่ในหัวใจเขาอยู่ในสมองเขาเนี่ย
หลอนหลอนทั้งชีวิตอะ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ยิ่งมาพูดให้ให้ร้ายเขาอีก
กี่ชาติกี่ภพก็คงใช้กรรมไม่หมดหรอกครับ

เดินเดิน นะ เดินฮะ ยังคง เดินหน้าต่อไป
ผมจะเรื่อง มันมี
ยังไงแล้วแต่ผมทวงถามผู้บัญชาชั้นสูง ค่ะ

จะเสียขวัญกำลังใจ อีกเท่าไหร่นะครับ

ยกเว้นประชด
ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาลงมาดู
แสดงเสียยอมเสียสละชีวิต ซึ่งต้องดูแลแม่และครอบครัวอีกสามชีวิต
เขาทำเพื่อให้ผู้ใหญ่ลงมา และผู้ใหญ่ยังไม่สนใจอีกหรือ ค่ะ
และการตายครั้งนี้ ผมไม่ยอมให้ตายฟรี
ไม่ได้เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นอะไรนะคะ คือ
คือต้องต้องถามว่าเราทำงานใน ฐานะคณะ กรรมการ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้ทำงานในส่วนตัวนะครับถ้ายังไงก็ต้องว่าคณะทั้งคณะ
ทั้งคณะก็เซ็นชื่อ เซ็นชื่อลงขอเปลี่ยนตัวผู้กำกับอยู่แล้ว ค่ะ
เช้านี้ขอบคุณคุณศิระมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกันสดในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลวันนี้ขอบคุณค่ะ